เราได้นำเสนอเรื่องราวที่เป็นคลิป

ของเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในจังหวัดกระบี่
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพครอบครัวชาวต่างชาติ
ทำทีมาซื้อเสื้อผ้าพร้อมกันสามคนพ่อแม่และลูก
จากนั้นผู้เป็นพ่อได้เดินเข้าไปภายในร้าน
ส่วนผู้หญิงและเด็กทำทีเลือกซื้อเสื้อผ้าหน้าร้าน
แล้วเรียกให้เจ้าของร้านเดินออกไป

มาดูอีกทีเจ้าของร้านพบว่าโทรศัพท์ได้หายไปแล้ว
เหตุเกิดประมาณสี่ทุ่มของวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
โดยเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าย่านอ่าวนางจังหวัดกะบี
ต่อมาได้นำคลิปโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เพื่อให้ช่วยแจ้งเบาะแสพร้อมตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรอ่าวนาง
และตำรวจสถานีตำรวจภูทรเกาะลันตา
เข้าจับกลุ่มนายอเล็กซี่อายุ สามสิบสี่ ปีชาวรัสเซีย

ได้ที่รีสอร์ทในอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี
และเสื้อผ้าของผู้ต้องหาที่ใช้ก่อเหตุ
โดยมีภรรยาและลูกสาวอยู่ภายในห้องด้วย
โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า

ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่าลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
ส่วนภรรยานั้นจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ต้องรอการสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนอีกครั้ง

พบของกลางและพยานหลักฐานต่างครบ

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ทางด่านสนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี
และมีกำหนดการเดินทางออกจากประเทศไทย
ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน